ช่วงนี้ติดตามความพร้อมนะครับของข่าวสารกีฬาในรอบโลก
เฉพาะผลงานของทีมวอเล็กบอลหญิงครับเดินทางไปแข่งขันที่ต่างแดนนะครับ
วอเล็กบอลหญิงเดินทางถึงโปแลนด์แล้วเพื่อทำการแข่งขันวอเล็กบอลหญิง
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากเดินทางมาถึงก็เกิดปัญหาแล้วก็เสียเวลาเล็กน้อยเมื่อกระเป๋าเดินทางมาไม่ครบตามจำนวนและขาดไปเจ็ดใบ
หลังจากนั้นครับพอไปถึงก็ลงซ้อมทันทีโดยการซ้อมใช้เวลาสองชั่วโมง
ก่อนที่จะประเดิมนัดแรกพบกับเยอรมนีในช่วง

ต้องสามารถเล่นเข้ากับแผนหรือว่าระบบทีมที่วางไว้ด้วยเช่นกัน
ครับ ไปดูกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่สามสิบห้าที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับปิด
ฉากลงเป็นที่เรียบร้อยเมื่อช่วงเย็นวานนี้ก็มีพิธีปิด
ครับ โดยมีทางนาวาตรีวรวิทย์เตชะสุภากูลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานปิดที่สนามกีฬากลาง
องค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรำเขากระโดงสเตเดียมนั่นแหละครับพร้อม
ด้วยดรกล้องศักดิยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้ว
ก็นายธีรวัตรวุฒิคุณผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรำเจ้าภาพ
จัดการแสดงสี่ชุดเริ่มจากการกีฬาผนึกรักสามัคคีต่อด้วย
เรืองระวีพิธีการวันสดใสแล้วก็อนุสรแสงรักประจักษ์ใจก่อน
จะปิดท้ายในชุดสารสายใยมิตรภาพตราบนิรันดิ์ครับไฮไลท์
คือการมอบทงประจำการแข่งขันให้กับเจ้าภาพครั้งต่อไปคือ
จังหวัดตราดในชื่อช้างขาวเกมส์ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเก้า มีนาคม
ปีหน้าสรุปเหรียญกันหน่อยครับกรุงเทพมหานครคว้าเจ้าเหรียญทอง
ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เหรียญทองแล้วก็เจ้าภาพบุรีรัมย์นั้นได้ไป สิบเอ็ด เหรียญทองครับ